คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องราวของหกชีวิตนี้กันหน่อยนะครับ
พ่อแม่แล้วก็ลูกน้อยอีกสี่คน
คือน่ารันทศจริงครับเพราะว่าเธอตกงาน
เพราะว่าลูกเยอะนายจ้างบอกแบบนี้ลูกเยอะ

พวกเธอก็เลยตกงานกันตกงานแล้วมาอาศัยอยู่ในบ้านร้าง
มาอยู่ในตึกร้างนี้แล้วคุณน้ำไฟไม่มี
เวลาจะหุงข้าวเวลาจะกินน้ำต้ม
ไปเอาน้ำจากไหนรู้ไหมคุณ ถ้าถน จากไหนคะ
มันมีหลุมอยู่แล้วมีน้ำขังอยู่

ในแอ่งในถนนเนี่ยนะมันไม่สะอาดเลยอะ
เอามาต้มกินแล้วก็เอามาหุงข้าวคุณ
คุณผู้ชมฮะนี่เป็นภาพถ่ายความรันทศของหกชีวิตนะครับ
ได้โพสต์ภาพแม่ลูกครอบครัวนี้อาศัยอยู่ที่ตึกล้างนะฮะ
แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าอยากให้พี่มาช่วยเหลือเด็กสักหน่อยนะฮะ
น้องอาศัยตึกร้างเส้นบายพลาสชะอำจังหวัดเพชรชบุรีนะครับ

ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่ตึกร้างบริเวณริมถนนสายบายพาสปรานบุรี
ฝั่งขาล่องใต้นะครับหมู่สี่ตะมนต์สามพญาอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรี
ก็คุณดูสิเป็นตึกร้างที่ไม่มีอะไรเลย

น้ำไม่มีไฟไม่มี

ขยะอยู่เต็มไปหมดเด็กก็ใช้ชีวิตอยู่กับกองขยะแบบนี้นะครับ
ผู้เป็นแม่ก็คือนางสาวชนนิการคำพิมพ์อายุยี่สิบแปดปี

นางสาวชนนิกาเปิดเผยบอกว่าเมื่อปีที่แล้วเธอหอบลูกน้อยสามคน
ซึ่งเป็นลูกติดจากสามีจากอุดรธานีมา
เพื่อรับจ้างตัดอ้อยในพื้นที่อำเภอชะอำ
ตอนนั้นยังพอมีงานทำนะก็ไปพักอยู่ที่แคมป์คนงาน
แต่ต่อมานายจ้างไล่เธอออกไล่เธอและสามีออก
โดยนายจ้างบอกว่ามีลูกเยอะนะเนี่ยแล้วก็บอกว่าเธอขี้เกียจทำงาน
เธอบอกโอ้โหตอนนั้นเธอก็หมดหนทางจริงไม่รู้ทำไงดี
ถูกไล่ออกทั้งผัวทั้งเมียแบบนี้ก็เร่ร่อนกันไปแล้วครับ
ตัวผัวฉันตัวฉันเองตัวลูกอีกสี่นะ
ก็มาอาศัยนอนที่ตึกร้างแบบนี้นะครับ

ใช้น้ำขังในบ่อข้างถนนเนี่ยคุณอย่างที่บอกไป
มาต้มเอามาใช้ดื่มกินเอามาใช้หุงข้าว

แล้วก็ใช้จุดตรงนี้ใช้ป่าเป็นที่ขับถ่าย
อ๋อเพราะไม่มีห้องน้ำเนอะ ใช่มันไม่มีอะไรเลยคุณ
เล่าอีกนะฮะว่า๑เดือนที่ผ่านมาก็คลอดลูกสาวเองนะคุณนะ
คลอดลูกเองลูกที่คลอดออกมาได้หนึ่งเดือน
เดี๋ยวนะคือไม่มีตังค์ไปหาหมอไปคลอดที่โรงพยาบาลอย่างนี้เหรอ?

สามีคอยช่วยเหลือนำกันไกลมาตัดรกให้
แล้วไม่ได้ไปหาหมออีกเลยไม่มีเงินนะฮะ
ส่วนสามีตอนนี้ออกไปรับจ้างรีดน้ำวัวในหมู่บ้าน

รับค่าจ้างก็พอจะได้ ทุเลาเบาบางลงได้บ้าง

ฟังเสียงครอบครัวนี้หน่อยฮะ
อ๋อแล้วทำไมถึงไปเข้าในป่าไปทำอะไรมา
อ๋อหนูว่าหนูปวดปวดท้องท้องทาย
หนูเลยให้ลูกสาวหิ้วกระแปงน้ำพาเข้าไปถ่ายข้างใน

ทีแรกเข้าใจว่าปวดท้องจะไปถ่าย

คุณผู้ชมฮะตอนนี้เธอก็อยากให้หน่วยงานไหนก็ได้นะมาช่วยเหลือหน่อยนะฮะ
จริงอยากให้แบบว่าหาที่อยู่อาศัยที่มันดีกว่านี้
เพราะว่าเป็นห่วงลูกนะทั้งสี่คนที่ต้องแบบระหกระเหินกันอยู่แบบนี้
ใช่ค่ะแต่อย่างหนึ่งนะคือเอาจริงนายจ้างเก่าบอกว่าลูกเยอะแล้วก็ขี้เกียจใช่ไหม
คือถ้าเกิดครอบครัวนี้พิสูจน์ได้ว่าฉันเนี่ยหนักเอาเบาสู้ฉันทำงาน
ดิฉันเชื่อว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะหางานให้ทำแน่นอน
สวัสดีภาพเด็กอีกนะต้องไปเรียนหนังสือหนังหาด้วยนะฮะ

ยิ่งมีลูกเยอะก็ยิ่งต้องใช้ตังค์ค่ะ